สนับสนุนโดย Big C ถูกสุดๆไปเลย
แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

ไออภิษฎาเครือคงคาค่ะ
ท็อปดารณีนุชประสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่

พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เฮ้ย ฮะ
ช่วงนี้หน้าฝนอภิษแบบรู้สึกออดออดแอดใช่
แก่กว่าวัยอะเนอะ
แค่อยากจะสดอะไรร้อนแม่
มันคล่องคอหน่อยช่วงนี้แบบหน้าฝน
ไง ลูกสาวไม่ต้องกังวลเดี๋ยวคุณแม่จัดให้

เดี๋ยวแม่ไปปรึกษาเชฟดีกว่าว่าจะหาเมนูอะไร
ให้ลูกอภิษเนี่ยซดคล่องคอจะได้หายป่วยเนาะ ก็ดีนะแม่ แต่ว่า
ว่าไม่เอาเชฟล็อกได้ไหมเชฟล็อกต่อปากต่อคำ ใช่ ไม่เคยชนะด้วยไม่เอา ใครก็ได้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ลูกเอาเป็นว่าเชฟล็อกแม่ไม่เชิญมา
แม่จะเชิญเชฟคนที่เขามีกระแสดีๆ แล้วเขาเข้ามาใน Facebook Fanpage เรา
อุ้ยถล่มทลาย แม่จำโค้ดคำพูดเขาได้เลยนะ จริงเหรอจริงเหรอ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ว่าอะไร

ถึงความหล่อจะน้อยไปหน่อยแต่ความอร่อยผม confirm
เอ๊ะ เดี๋ยวมันคุ้นๆเหมือน เหมือนเชฟล็อกเลยอะ จำได้ป่ะ นั่นแหละ แม่
พูดอย่างนี้อีกมีคนนี้คนเดียวเลย

ขอโทษจริงนะที่จำเป็นจะต้องเชิญเชฟล็อกมา

เขาอาจจะแก้ปัญหาให้เราได้ก็แล้วกัน

เออเออเจ็บคออยู่พอดีเลยแม่เอา มาเอาเอามา เอานะ
เมนูนี้เดี๋ยวดูซิว่าจะทำให้ลูกได้หรือเปล่านะคะ

นักโภชนาการอาหารเพื่อสุขภาพ
และโค้ชเทรนเนอร์สุดแซ่บ
กลับมาตามคำเรียกร้องของสาวๆชาวโลกออนไลน์กันแล้วค่ะ
กับเชฟกระทะหล่อในวันนี้เชฟร็อก
ที่มาทีไรก็กระแสดีดีดีตลอด
เพราะเชฟคนนี้นอกจากจะพกฝีมือการทำอาหารมาไม่พอ
ยังพกฝีปากกล้ามาสู้กับเหล่าแม่บ้านของเราอีกด้วย

อ้าว ไปชมกันเลยค่ะ
ขอต้อนรับเชฟ
เชฟไม่ได้ฟ้องนะน้ำเสียงกระแทกมากเลยอะ ก็ ครับผม
เชฟกลับมาหาพวกเราอะเชฟอะ

ฉีดให้เมื่อไหร่นะจะได้ออกไป
อ๋อมีแต่งหน้าด้วยเนาะ

น่าจะดำอยู่แล้วเนี่ย แต่ต้อง เอานี่นี่นี่
พูดกันถึงสุขภาพของเชฟบ้าง

ต่อตัว เกิดอะไรขึ้นเชฟ

เชฟเนี่ยเคยเป็นนักกีฬาใช่ไหมแล้วยกยกน้ำหนัก

คือเวลาคนเราเล่นกล้ามเล่นอะไร

เอาแค่โฟกัส สุขภาพสำคัญที่สุด
ถ้าคุณเจ็บมาแล้วไม่ค่อยหาย

คำนวณโปรแกรมอาหารแล้วทำส่งด้วยไหม?

ส่งไปว่านี่นะอยากได้กล้ามท้องอย่างนี้นะ
แล้วเชฟก็จะส่งไปว่ากินเมนูนี้เมนูนี้ออกกำลังเท่านี้เท่านี้ต่อวัน

ขึ้นมาเชฟล็อกฟิตเนส เอาอย่างนี้ดีกว่า

เอออยากรู้ว่าแบบ ลดความอ้วนสักสามอย่างสามอย่าง ลูก เป็นลดความอ้วนด้วยแล้วก็ร้อนๆแซ่บๆให้ลูกเขาด้วย
เมนูจริงอาหารไทยมันเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
อ๋อที่มันไม่มีน้ำมันอะไรอย่างนี้เนาะใช่ไม่มีน้ำมันหนึ่งไม่
น้ำมันสองปรุงน้อยโซเดียม
น้อย ครับ อืม โซเดียมเนี่ยอ้วน
ไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะอะไรทุกอย่าง
คือจริงทำอาหารเองที่บ้านมันจะดีที่สุดใช่ไหมเพราะมันจะรู้ว่า

งั้นมาถึงช่วงสำคัญเนี่ยจะเอาแซ่บ
แซ่บซดน้ำให้ลูกสาวหน่อยอะไรดีคะวันนี้จะ

มันต้องเป็นอาหารที่ดูแล้วเข้า อินเตอร์อินเตอร์ต้องเป็นอินเตอร์เลย
สวยดูแพง ครับดูแพง